ตัวเธอเองค่ะเพิ่งจะออกมาประกาศว่าได้เลิกรากับอดีตหวานใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึงเก้าปีคือมันถึงทางตันแล้วจริง
ตอนนี้ happy มาก happy มากแบบ โคตร happy เลยอะ happy มากเลยเหมือนเหมือนเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะ
เราเป็นคนพยายามทุกอย่างแล้วจริงเขาก็พยายามเขายื้อเรายื้อค่ะ
ยื้อยื้อก็ตอนเลิกเขาก็มีมีง้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่
พลอยงงมากเอาจริงเห็นก่อนหน้านี้เขาเพิ่งได้รับดอกไม้ในงานแต่งงานของพี่พีเคหรือเปล่า
ก็ยังได้อัปเดตเรื่องหัวใจก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าก็โอเคดี
ต่อไปนี้ดิฉันจะไม่รับดอกไม้งานแต่งแล้ว
เออเพราะว่า มันก็ไม่อาจจะไม่ใช่เจ้าสาวคนต่อไปเสมอไปไงถูก ไหม กลัวเออ
งานเดียวกันนี้ค่ะเราได้เจอบิ้นซีรีทรที่ตอนนี้โดดมานั่งแท่นรับบทนางเอกเต็มตัวแล้วนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ต้องทำการบ้านเยอะมากเพราะได้ร่วมงานกับนักแสดงมากฝีมือ
ส่วนอาชีพเพศรัชกรที่ฝันไว้ก็ยังไม่ทิ้งนะเพียงแต่ตอนนี้ขอลุยงานในวงการบันเทิงให้สุดๆไปก่อนค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าทำการบ้านตลอดเวลารวมถึงละครก็ก็อาจจะมีโดนดุบ้างว่าแบบต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็รู้สึกว่าเราได้โตเนอะเราได้ชิมงานด้านการแสดงละครที่เราอยากทำแล้ว
วงการบันเทิงและโอกาสมันน้อยมากแต่ว่าเราได้รับมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นหรือยาวเราไม่รู้
นี่ไงคนเก่งเขาต้องคิดแบบนี้นะคือต้องเลือกลำดับความสำคัญก่อนคือตอนนี้เนี่ยโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วอะ
ต้องคว้าเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเพศัตริย์เนี่ยไม่ทิ้งแน่นอน ใช่ค่ะนี่ก็น้องบินก็เริ่มต้นจากเวทีนางสาวไทยเนาะแล้วก็
มีคนเมาส์น้องเยอะตอนได้ตำแหน่งแรกตอนนี้เป็นยังไงสวยสะพรั่งนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ